เรารู้ด้วยตัวของเราเองไง เราไปสัมผัสและเห็นได้รู้ได้ทำอะไรอย่างนี้ไง
เราถึงได้เชื่อเขาเราก็เลย มั่นใจในในเรื่องศาสตร์และศิลป์ตัวนี้
ส่วนคนที่เขาไม่เชื่อ เพราะเขาไม่ได้สัมผัสอย่างที่แท้จริง
ไปได้คนนู้นเล่าคนนี้เล่าคนนั้นบอกคนนี้นั่น
ก็ไปตามกระแสกันว่ามันไม่จริง เพราะเขาอาจจะไม่ได้มาสัมผัส
เรื่องแบบนี้นะแต่บางคนที่ เขาสัมผัส แล้วเขาหายจริง
หรือว่าเขา จากหนักเป็นเบาเบาหลุดพ้นเนี่ย เขาก็จะเชื่อไม่ได้หรอก
เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันอยู่ที่ตัวบุคคลที่ว่าเราเป็นอะไร
เราป่วยหรือเราเจ็บเรามากน้อยขนาดไหน
ศาสตร์และศิลป์ตัวนี้มันมีมานานแสนนานมันมีมาเป็นร้อยร้อยปี
เราจะงมงายหรือเราจะเชื่อมันอยู่ที่ตัวเราเองทั้งนั้นแหละ
เราไม่เชื่อมันก็ไม่ต้องไปยุ่ง แล้วเราเชื่อ
เราก็ต้องหาข้อสรุปให้ได้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะ
คิดวิเคราะห์แยกแยะเอาว่า เราควรจะจะเชื่อเขาลึกไปขนาดไหนอะ
ควรจะหาสิ่งพิสูจน์ให้มันดีก่อน
เพราะฉะนั้น เรา
เราเห็นกับตาเราถึงได้เชื่อ
เราได้ยินกับหูเราถึงได้เชื่อ
ถ้าเราไม่เห็นเราไม่ได้ยินล่ะ เราก็คงไม่เชื่อหรอก
ทีนี้เราบังเอิญเนี่ยเราไป ไปอะไรอะ ไปดูในคลิป
แล้วก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มี ศิลปินดาราไปรักษากับเขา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
ครับเขามีกันมานานแล้วเขาเรียนกันมาถึง เขา เขาสั่งเขาสอนเขาเรียนกันมารุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่หก
ก็ลองมันก็ต้องลองนะเราเรียนมาแล้วเราก็ต้องอยากรู้ว่า
เราเอ้ยใช่ไหม เราเรียนมาแล้วเราก็ต้องลองทำดูอะก็ลอง
ไปทำดูมันก็ ผลตอบรับมาจากผู้ที่เขามาบำบัดกับ
เราเนี่ยเขาก็บอกว่าเออดีนะหายนะ อะไรอย่างเงี้ยครับก็

คงไม่ต้องฝากถึงอาจารย์นะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
อาจารย์ ทำงานด้านนี้มาสิบยี่สิบปีแล้วอะ แล้วก็เป็น
ครูบาอาจารย์เรียนรู้จากเกจิต่างๆได้เยอะแยะไปหมด
แล้ว อาจารย์รู้ครับว่าอะไรผิดอะไรถูก ที่อาจารย์ทำ
อาจารย์ต้องพร้อม พร้อมอยู่แล้วในการที่จะ รับมือ นะครับอาจารย์
คงจะเตรียมการไว้เรียบร้อยหมดแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่
ได้เดินหน้ายังหาโอกาสและเวลาที่จะไป ทำให้มันถูก
อะไรเนี่ย คงไม่น่าจะต้อง หนักใจนะครับ ก็เป็นกำลัง
ใจให้อาจารย์นะครับ ยังมี ลูกศิษย์ ของอาจารย์อีกหลาย
คนนะครับที่ให้กำลังใจ แต่ผมมันก็เพิ่งมาศึกษา
ไม่สามารถช่วยอาจารย์อะไรได้มากไปกว่านี้นะครับ นอกจากให้กำลังใจว่า
ขออาจารย์ เอ่อสู้ศึกในครั้งนี้ให้ให้ชนะก็แล้วกัน
ครับผม ไม่ไม่มีไม่มีความคิดเห็นครับ เพราะทุกคนเขา
เขาจะคิดบวกหรือเขาจะคิดลบมันก็เรื่องของเขา ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไป
ไปพูด ให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดดี หรือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดถูก ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดผิด
มันมีทั้งบวกทั้งลบทั้งนั้นแหละครับของในโลกเนี้ย
คิดบวกมันก็ดีคิดลบมันก็ดี
อยู่ที่ว่าคนเรา เอ่อเมื่อคิดอะไรออกมาแล้ว
ใจเราคิดแต่เรายังไม่สิ้นคิดนะ

มันทำให้เรา วนเวียนอยู่ในเรื่องของ

ผมไม่มีแนวความคิดที่จะไปต้านหรือว่า
ใจบอยบอกว่าคนคิดลบแล้วไปว่าเขาไม่ดีมันก็ไม่ได้
เพราะอะไรวะเพราะเรารู้ด้วยตัวของเราเองไง
เราไปสัมผัสและเห็นได้รู้ได้ทำอะไรอย่างนี้ไง
เราถึงได้เชื่อเขาเราก็เลย

ศีลตัวนี้ส่วนคนที่เขาไม่เชื่อ
เพราะเขาไม่ได้สัมผัสอย่างที่แท้จริง
ไปได้คนนู้นเล่าคนนี้เล่าคนนั้นบอกคนนี้นั่น
ก็ไปตามกระแสกันว่ามันไม่จริง
เพราะเขาอาจจะไม่ได้มาสัมผัส เรื่องเรื่องแบบนี้นะ
แต่บางคนที่ เขาสัมผัส แล้วเขาหายจริง
หรือว่าเขา จากหนักเป็นเบาเบาหลุดพ้นเนี่ย

เพราะฉะนั้นผมผมไม่ไม่ก้าวร่วง